แล้วก็ถูกทิ้งอยู่กลางถนนกว่าจะรอเก็บศพได้ก็หลายชั่วโมงนะครับ
คือมีคำชี้แจงออกมาจากหน่วยงานแล้ว
ดูสักนิดหนึ่งเมื่อวานเหมือนมีศพถูกทิ้งอยู่ข้างถนนบ้างล่ะ

สามศพโดยรวม อย่างน้อยนะครับ
อย่างศพแรกเรารายงานไปแล้ว
อย่างศพของคุณลุงสมเกียจเรือนขาวอายุห้าสิบปีนะฮะ
ซึ่งล้มอยู่กลางถนนตอนสิบโมงเช้า
เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลปฐมพยาบาลให้ออกซิเจนตอนบ่ายสองโมง
โมงเย็นเสียชีวิตกว่าจะเก็บศพกันได้นะครับ

เพราะว่าจุดของคุณลุงนี้อยู่แถวตรอกบ้านพานถมที่แถววัดบวรใช่ไหม

อีกศพที่ใกล้เคียงกันเพราะว่ามีประชาชนร้องเข้ามาเหมือนกัน

ใช่ค่ะอยู่ตรงถนนราชดำเนินกลางนะคะ
ก่อนจะถึงร้านแมคโดนัลค่ะ
ซึ่งจากการตรวจสอบเจอเอกสารที่ติดตัวอยู่เป็นบัตรประชาชน
ก็ระบุชื่อว่านายเสรีอายุห้าสิบเก้าปีนะคะเป็นคนระยอง
ทีนี้เจ้าหน้าที่คือมีชาวบ้านมาแจ้ง
ว่าพบศพช่วงประมาณหกโมงเย็น
แต่กว่าจะรอเจ้าหน้าที่มาเก็บศพได้
คุณผู้ชมคุณสืบสกุลก็พอๆกับศพแรกที่วัดบวรเลย ครับ
เจ้าหน้าที่เข้ามาเก็บตอนสี่ทุ่มยี่สิบ นะครับ
แล้วเมื่อวานมีศพที่สามอีกศพหนึ่งนะฮะ
ชาวคลองเตยเขาแจ้งมาตอนสองทุ่มครึ่ง
ว่ามีชายนิรนามเสียชีวิตอยู่หน้าห้างโลตัส

ชายคนนี้อายุน่าจะประมาณสี่สิบปีนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบไม่พบมีสัญญาณชีพแล้ว
เจ้าหน้าที่สนทองหล่อก็ร่วมสอบแล้วก็รอนิติเวศ
ในการสวอปตรวจสอบศพอีกครั้งว่าติดโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
ศพที่เมื่อวานเนี่ยนอนตายกลางถนนแล้วก็ริมข้างทางเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าที่ตรวจออกมาแล้วก็คือโควิด สิบเก้า หนึ่งราย
ก็คือคุณลุงสมเกียจเรือนขาวนะครับ
แต่ทีนี้มีคำชี้แจงออกมา
เหตุที่เก็บสามศพโควิดช้าเจ้าหน้าที่แจงออกมาแล้วนะฮะ
คือทางด้านของเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นหัวหน้าเทศกิจเขตพระนคร
นายคณิตชุมช่วยมีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
ระบุนะครับว่าเที่ยงคืนเทศกิจเขตพระนครเพิ่งจะเสร็จสิ้นภารกิจ

เข้าใจแล้วก็เห็นเจ้าหน้าที่ที่มาเก็บศพหลายคน
ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมาเก็บศพกันช้า
คือมีชาวบ้านไม่เข้าใจว่าทำไมมาเก็บศพกันช้า
คือก็มีการชี้แจงว่าวันนี้เป็นเวรของมูลที่ป่อเต็กตึง
ซึ่งมูลนิธินะคุณมีรถคันเดียวที่เป็นรถเฉพาะ
ในการเก็บศพของผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
และเมื่อวานนี้นะครับเพียงวันเดียวนะคุณ
รถของมูลที่คันนี้ของป่อเต็กตึงคันนี้
ระเวนเก็บไปแล้วแปดศพ
คุณจริงคือเขามีต้องไปเก็บที่บึงกลุ่ม
แล้วไปปฐุมธานีแล้วจะต้องย้อนกลับมาตรงห้วยขวาง

กว่าจะถึงเขตพระนครนะฮะก็ค่ำดึกดื่นแล้ว

เพราะวนรถเก็บศพอยู่เมื่อวานแปดศพนะครับ

ที่ผ่านมาแล้วช่วยเก็บใส่ถุงให้เรียบร้อยก่อน
พวกเขาจะมาเก็บศพไปนะครับ
และทีนี้นะฮะป่อเต็กตึงมาถึง
ก็เก็บใส่รถไปส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ทั้งสามศพของเขตพระนครครับ
เทศกิจทำได้ทุกเรื่องครับ

ที่อยู่ตั้งแต่ต้นจนจบเคส

คือศพที่เสียชีวิตอยู่กลางถนนอยู่ข้างถนน

คือมีเจ้าหน้าที่คอยเฝ้าอยู่
ไม่ได้ปล่อยประละเลยไม่ได้ทิ้งไว้แบบนี้
แต่ทีนี้รถเก็บศพมันไม่มี
วนแล้ววนอีกเก็บศพแล้วเก็บศพอีก
จนกระทั่งมาถึงศพในพื้นที่เขตพระนคร
เขาก็ชี้แจงมาแบบนี้เลยว่ารถไม่พอจริงคุณ
คันเดียวตระเวนทั่วกรุงเลยนะฮะ